คือท่านไปอยู่ที่กำแพงเพชรมานานแล้ว

กักตัวสิบสี่วันปรากฏว่า
สถานที่ท่านไปกักตัวก็คือป่าช้า
คราวนี้พอป่าช้าปุ๊บก็เกิดเรื่องร้อน
วันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเด็ก
วิ่งรอบที่จำวัดของท่าน
วันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง
ท่านถึงขั้นว่าต้องสวดมนต์แผ่เมตตาให้ พระก็โดนเหรอ?
ใช่ค่ะเสียงเหล่านั้นถึงจะหายไปแบบนี้ค่ะ
ในวันที่สองแล้วที่มานะกักตัว
เมื่อคืนก็เดินรอบนี่เลยโยม

เสียงมันใครร้อง
เสียงมันมีเด็กร้องโอ้ขนลุก

ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย

กำลังนั่งทำวัด
นะก็ได้ยินเสียงเด็กก็รู้สึกว่า

ขนลุกสู้ลุกชันเลย เป็นเสียงเด็กร้องนะโยมนะ
เสียง น่าจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลเพราะว่าอาตมาก็ไม่เคยอยู่หรอก
เพิ่งมาเข้าแต่ก็ตก
ใจนะ ก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเด้อเดี๋ยวอุทิศส่วนกุศลไปให้เดี๋ยวกรวดน้ำไปให้นะ
คุณพระช่วยแล้วก็ต้องช่วยให้กำลังใจคุณพระด้วยนะคะ
โอ้โหเจอแบบนี้หลอนค่ะ หลอนมากฮะ
ตรงนี้เนี่ยคือเป็นสถานที่กักตัวของท่านนะคะ
ท่านจะต้องกักตัวตรงนี้สิบสี่วันไม่ได้มีใครบังคับท่านคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งแบบไปต่อว่าเจ้าหน้าที่หรืออะไรนะ
อาสาสมัครกักตัวตรงนี้เองตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า
หลังวัดกัลยานธรรมตำบลหนองตะครองอำเภอละหารจังหวัดบุรีรำ
นี่ค่ะต้องพาพิติของเรานะคะนักข่าวสายเฮียนค่ะ
อายุสี่สิบสามปีนะคะนี่แหละที่บอกว่าถูกผีหลอก
พาคุณติไปดูนี่คือเต็นต์เต็นท์ที่ใช้จำวัดในช่วงกักตัวนะคะ
ตรงนี้เป็นป่าช้าอยู่หลังวัดนะคะ
รายล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่บรรยากาศเงียบสงัดและวังเวงมากนะคะ
ตรงนั้นเดี๋ยวโฟกัสหน่อยมีนมกล่องเนี่ยสามกล่อง
แต่มันมีอยู่กล่องหนึ่งนะนี่ล้มอยู่เห็นไหมคะ

กล่องที่ล้มเนี่ยมีเด็กมากิน

กล่องที่ล้มมีวิญญาณเด็กมากิน
ส่วนน้ำแดงนั่นก็เหมือนกันฝาถูกเปิดออก

ชุมพรบอกว่าท่านเป็นเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ที่

แล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรมาแปดปี

ต้องมีการงานทอดกระถิ่นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
ทีนี้ตามมาตรการของจังหวัดก็ต้องมีการกักตัว สิบสี่ วัน

ตัดสินใจกางเต็นต์กักตัวอยู่ที่ป่าช้าเนี่ย

ประมาณเที่ยงคืนตอนที่อยู่ในเต็นต์
ได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กเดินมารอบสักประมาณห้านาที
จากนั้นก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง

ท่านก็เลยเอาล่ะทำจิตใจให้สงบ
แผ่เมตตาสวดมนต์ไปให้
เสียงเหล่านั้นก็หายไป ต่อมาค่ะ คืนต่อมาขณะที่สวดมนต์ทำวัดอยู่ ครับ
ได้ยินเสียงเด็กร้องอีกแล้วก็เลยคราวนี้ออกมาดูออกมาดูปุ๊บนี่

จากนั้นรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยอะไรวิ่งผ่านด้านหลัง

เสียงนั้นก็เงียบหายไปสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
อย่าได้มีเวร ต่อกัน และกัน เลยนี่จงเป็นสุขเป็นเถิดเป็นสุข เถิดอย่าได้ เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยนะคะ
สักพักหนึ่งเท่านั้นมีบางอย่างไปหยิบขวดน้ำ
มีวิญญาณบางอย่างไปหยิบขวดน้ำ
ท่านก็เลยพูดว่าถ้าหิวก็เอาไปแล้วเสียงนั้นก็หายไปค่ะ
พอรุ่งเช้าก็ไปเล่าให้พระในวัดฟัง
เล่าว่าไงแล้วพระลูกวัดว่าไง
เชิญฟังจากปากท่านค่ะ ประมาณช่วงเที่ยงคืนกว่าๆนี่แหละถึงกว่าๆแล้วเราเข้าเข้า
ตากลจาขวดน้ำให้เขาถึงเข้าเหนียบ
คือขนลุกหมดเลยเพราะเราไม่เคยเจอไม่เคยเป็น

หาไม่เจออาตมาก็เลยซื้อนมมา
มันไม่ใช่เสกแมวใช่ไหมเหมือนว่าแมวโอ่ง อ๋อแมวก็อันนี้มัน

อย่างแมวมันก็แมวแมวเนี่ย
พอจะรู้ว่าเสียงเด็กเป็นยังไงใช่ไหม
ท่านบอกว่าไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะคะ

มืดนะ มืดนะคะ จีวรแหมพี่ต้น พี่ต้นเดี๋ยวนะ อยู่อะ ตากอยู่ หายเลย
โชคดีนะคะเจ็ดโมงสี่สิบกว่าแล้วไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เนี่ยก็คุณติบอกว่าบรรยากาศก็วางเวงอยู่เหมือนกันนะคะ

ท่านก็จะนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาแบบนี้ของท่านนะคะ